พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

เบรกนี้ว่าด้วยเรื่องของถนนทั้งหมดเลยนะคะ

เวลาทำงานโหมงานหนัก

เป็นแพทย์เป็นแพทย์ทหารคุณหมอทหารนะคะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
ไปเข้าเวรมาแล้วกำลังจะกลับบ้าน

หลับลึกหลับยาวหลับนาน

เพราะว่าสังเกตเห็นรถมันกำลังเลื่อนแล้วมันกำลังเคลื่อนแล้ว

เอารถยกมาเลยตอนนั้นสิวิกฤต เพราะว่าจอดขวางทางด้วย

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่
แยกไฟแดงอ่างศิลา

อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

เหลือรถคันสีดำคันนี้

หลับคอหักแบบนี้เลยนะคะปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น
และสังเกตเห็นว่ารถมันเริ่มไหลไปข้างหน้า

เคาะอยู่เรียกแบบนี้ไม่ตื่นค่ะ

เอารถเป็นรถลักษณะรถยก
มายกตอนนี้เองแหละค่ะ
น่าจะเปลี่ยนอิริยาบทพอดี

คือโชคดีมากที่เขายกข้างหน้าขึ้นแล้วนะ

ใช่ค่ะเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายต้องทำลายแล้วล่ะค่ะ

เนี่ยทุบช่วยกันทุบทุบทุบแบบนี้เนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะก็เข้าไปข้างในได้ไป
ไปปลดเกียร์ว่าง
และช่วยเหลือคนขับออกมาได้อย่าง

หายไปเลยนะคะหายจากโลกมนุษย์ไปเลยสักพักเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามทราบว่าคนขับรถคันดังกล่าวคือพันโทเชิดศักดิ์ชินโคตรพงศ์
เป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินีอำเภอเมืองชนบุรี
คือหลังจากที่ตื่นแล้วนะพูดคุยได้แล้วนะ
ยอมรับว่าออกเวรมาขับรถกลับบ้านตอนนั้นติดไฟแดง
เกิดอาการวูบหลับไปเลย ไม่รู้สึกตัวเลย อันนี้คุยได้ละ ค่ะ อ่า
ขึ้นมาแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ซึ่งคาดว่าสาเหตุน่า น่าจะเกิดจากการโหมงานหนัก รถไปไกลเหมือนกันนะคะ ลอยล้อลอยล้อ ค่ะ
เอาฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยค่ะ เราเหนื่อยไงครับ ครับ เหนื่อยไม่ได้นอนมา แต่แรงเมื่อกี้ใช้ได้นะ ก็ผมไม่ทำอะไรพี่นะ อ๋อครับ เราไม่ได้นอนนานป่ะครับเจ้านาย นอนน้อยใช่ไหมครับ ตีเป็นเลยนะปุ้งทะลุเลย นอนน้อย แต่นอนนะ นอนตอนเมื่อ กี้ไง นอนเมื่อกี้นี่เองนะคะ นอนตอนอยู่ในรถนี่แหละนะคะ เอาไปถามภรรยาหน่อยนะคะภรรยาของคุณหมอท่านนี้นะคะ จะเล่นจริงๆเหรอ ค่ะ
เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเลยเปิดว่าเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเองก็รอสามีกลับบ้านเพราะรู้อยู่ ว่าเดี๋ยวเช้าแล้วต้องออกเวรต้องกลั บบ้าน ค่ะ อา
อยู่หมู่บ้านสายลมชมวิวตำบลเสม็ดนั่นแหละ
นิ่งตรงแยกอ่างศิลานานผิดปกติ
ก็เลยขับรถออกมาดูปรากฏว่าเห็นตำรวจกับชาวบ้าน
กำลังช่วยสามีที่หลับอยู่ในรถนี่แหละค่ะ

ใช่ค่ะออกเวรเมื่อคืนเข้าเวรมาค่ะ
เวรมาเมื่อเช้าว่าจะเข้าบ้านอาบน้ำ

บ้านอยู่ตรงข้างๆ สายลมชมวิวค่ะหมู่บ้านใหม่
ตรงเนี้ยนะจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายลงอ่างศิลาใช่ไหม ใช่ค่ะ
ดีอันนี้ดีดิฉันชอบ
เป็นกรณีจะได้รู้ว่าเขาปลอดภัยดีอยู่หรือไม่นะคะ
ดีหมดทุกอย่างแหละค่ะ
คุณหมอท่านนี้นะคะพันโทเชิดศักดิ์และภรรยา
ก็ขอบคุณคุณตำรวจขอบคุณชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเหลือ
เพราะว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าโหมงานหนักนะคะคุณหมอค่ะ